เพราะเราคือลูกของพ่อ เราก็รักในหลวงมาก ถ้าเป็นกษัตริย์ที่เสียสละ
และยิ่งใหญ่มากครับ ก็เสียใจ เสียใจมาก ไม่รู้จะพูดยังไงดีว่าเราเสียอะไรไปที่แบบ มันใหญ่มันยิ่งใหญ่ที่สุดเลยค่ะ แล้วเราก็พยายามทำดีที่สุดแล้วก็สอนลูกสอนหลานให้ทำดีที่สุดค่ะ
เพื่อตอบแทนบุญคุณที่ พระองค์ท่านทำไว้กับ ประชาชนของท่านทุกๆคนค่ะ
เพราะเราคือลูกของพ่อ
รายการที่จะถ่ายทอดความรู้สึก ความทรงจำ
ที่ลูกๆประชาชนชาวไทย มีต่อพ่อของแผ่น
ดิน
เรามีพ่อหลวงเป็นที่สุดในดวงใจเหมือนกัน
เพราะเราทุกคนคือ ลูก

ค่ะ ชื่อนางสาวการจิราสุขศรีนะคะ ปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปค่ะ
แรงบันดาลใจในการเข้ามาทำงานที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ของคุณแพร เกิดขึ้นในวันที่เธอได้รับโอกาสจากพ่อหลวงของชาวไทย ในฐานะนักเรียนของพระราชา
ค่ะก็แพรก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวังไกลกังวลที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ก็เริ่มเรียนโรงเรียนนี้ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หก
ต้องย้อนเล่าว่าที่โรงเรียนวังไกลกังวลนะคะจะเป็นการเรียนการสอนแบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม

อะค่ะก็การเรียนการสอนก็จะเป็นเหมือนแบบห้องส่งมีคุณครูสอนนักเรียนตามวิชาต่างๆวิชาสามัญต่างๆ
แล้วก็ถ่ายทอดสดไปยังโรงเรียนปลายทางที่เขาขาดแคลนครูหรือว่าโรงเรียนที่เขารับชมการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมอะค่ะ
แล้วก็ ในหลวงรัชกาลที่เก้าอะค่ะท่านก็ทรงรับสั่งให้จัดทำรายการหนึ่งขึ้นมาเป็นรายการนอกห้องเรียนค่ะชื่อว่ารายการศึกษาทัศน์
ซึ่งรายการนี้ก็คือเหมือนลักษณะเหมือนแบบพานักเรียนเนี่ยไปทัศนศึกษานอกห้องเรียนโดยมีคุณครูพาไปพบวิทยากรต่าง
ในในตอนที่เกี่ยวกับโครงการทำพระราชดำริหรือว่าอาชีพ หรือว่าพิพิธภัณฑ์ความรู้ต่างๆค่ะ
ตอนที่เราได้มีโอกาสตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าตอนนั้นแพรอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
ตอนแรกเลยก็ประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ ไปเรื่องอฝนหลวง ซึ่งบุคคลที่สามารถอธิบายเรื่องนี้ที่สุดก็ต้องเป็นในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเราค่ะ
วัสดุอันนี้ถ้า ยิงเข้าไปในเมฆ มันจะทำให้หมุน แล้วก็ทำให้มีจราจรของ ของเม็ดฝนอันนี้ให้ดีแล้วก็ เดี๋ยวก็ลง ลงมา ลงมาอย่างนี้

แล้วก็พระองค์ก็ทรงสอนว่าฝนหลวงเนี่ย คือจริงๆแล้วฝนหลวงเนี่ยหลักการหัวใจฝนหลวงทำอย่างไร ซึ่งต้องบอกว่า คือด้วยความที่เราอยู่เป็นเด็กอยู่ชั้นมสามเรายังไม่ได้เรียนลึกในเรื่องวิชาฟิสิกส์เคมี เราก็อาจจะยังไม่เข้าใจในเรื่องเรื่องสารเคมีต่างๆมากมายนัก
แต่ว่าพระองค์ท่านทรงสอนให้เราใช้จินตนาการตามอะค่ะว่าหัวใจของการทำฝนหลวงก็มีการก่อกวน การเลี้ยงให้อ้วน การโจมตี
ไม่ทราบเคยเห็นหรือเปล่า เมฆ แล้วก็ เห็นฝนลง เป็นสายลงมา แต่ถ้าไปอยู่ตรงนั้นฝนไม่ตก เพราะมันลงมาถึงพื้นแล้วมันร้อนมันกลับคืนขึ้นไป มันคืนคืนขึ้นไป
อันนี้เป็นข้อสำคัญถึงบอกว่าต้องมีสูตรเย็นนะนะ มาใส่ข้างล่าง
พระองค์ท่านก็ทรงสอนแล้วก็ทรงตรัสถามกลุ่มเด็กๆว่าลูกเข้าใจไหม
ซึ่งมันเป็นความประทับใจอันนึงที่แพรเก็บมาได้ว่าโอ้โห พระองค์ท่านทรงเมตตากับเด็กๆมากทรง

สมมติว่าน้ำเป็นอากาศ แล้วก็สมมติว่าเกลือที่จะใส่ เป็นน้
มันเข้าใจไหม มันกระมันกระนะ
การได้เข้าเฝ้าและเรียนรู้เรื่องฝนหลวงจากในหลวงรัชกาลที่เก้าในครั้งนั้น
ทำให้คุณแพรรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงพระราช
ทานให้ แต่พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านก็มิได้มีเพียงเท่านี้
ค่ะต้องบอกว่าแพรได้ ยึด ภาพที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงงานหนัก ตลอดระยะเวลาที่ท่านครองสิริราชสมบัติอะค่ะท่านพระองค์ท่านทรง
เสด็จไปในหนทางต่างๆที่บางทีหนทางมันยากลำบากเข้าถึงถนนยังไม่มีแต่พระองค์ท่านก็
ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปถึงเพื่อไป พัฒนาหรือว่าไปพบเจอราษฎรในถิ่นทุรกันดารต่างๆเนี่ยค่ะ
ด้วยเหตุผลนี้เองจึงทำให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งตัดสินใจทันทีว่าเธอจะขอทำเพื่อสังคมและเป็นผู้ให้ตามรอยเท้าของพ่อ
พอเราเรียนจบปริญญาตรีปุ๊บเราก็มาทำงานที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์

ซึ่งต้องบอกว่าหน่วยงานนี้ก็เป็นหน่วยงานที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงก่อตั้งขึ้นจาก วาตภัยแหลมตะลุมพุก
ที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลักๆวัตถุประสงค์ก็คือการช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ
แล้วก็ให้การสงเคราะห์ด้านการศึกษา
ซึ่งต้องอย่างที่เราเห็นภาพว่าเราไปมอบถุงยังชีพพระราชทานตามที่ต่างๆที่เกิดภัยอะค่ะ
ปีห้าสี่ที่เจอน้ำท่วมหนักๆค่ะแล้วแพรได้มีโอกาส ไปช่วยคนชาวบ้านริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็นั่งเรือยางกันไป เราก็เลาะไปตามริมฝั่ง ซึ่งบางทีแบบมีหน่วยงานหลาย ๆ หน่วยงานอาจจะยังเข้าไปไม่ถึง
ค่ะแล้วแบบ คนที่เขาคนแก่ๆคนชราเขาเหมือนเขาไม่อยากไม่อยากไปศูนย์อพยพเขาอยากอยู่บ้าน
แล้วเหมือนแบบว่าเขาก็รอหน่วยงานไหนสักหน่วยงานหนึ่งเข้าไปช่วยเขาอะไรเงี้ย
แล้วเราก็ถือโทรโข่งกันไป ไปเหมือนประกาศว่าแบบเออเรามีถุงยังชีพ
ว่าแบบ ไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปถึงแต่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านเข้าไปถึง
เงี้ยค่ะ เขาร้องไห้แบบเยอะมากแล้วเขาขอบคุณขอบคุณเรามากว่าเออ
ขอบคุณนะที่เขามาอะไรอย่างเงี้ยเขามาช่วยค่ะมันเหมือนแบบทั้งทั้งที่
เราไปเป็นผู้ให้นะแต่แบบ เราทำไมเรารู้สึกว่าเราได้รับความสุขใจตรงนั้นกลับมา
เราได้เห็นคนที่พอเขาได้รับ ถุงพระราชทานที่เรานำไปให้แล้วเขามีความสุขมากขนาดนั้นนะ
เราเหมือนเรามีความสุขตามไปด้วยกับเขาอะรู้สึกว่าเขาก็โชคดีที่ได้รับสิ่งของพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่เก้า
หรือพระเจ้าแผ่นดินนะคะ เจ็ดสิบปี
พ่อไม่เคยทิ้งประชา
ชน เจ็ดสิบปีที่พ่อทำงานมานานหนักหนา เจ็ดสิบปีที่ลูกสำนึกตลอดมา เป็นบุญหนักหนาที่ได้เกิด แม้ว่าวันนี้เราคนไทยอาจไม่มีในหลวงรัชกาลที่เก้า
แล้ว แต่ทุกคำสอนทุกแบบอย่างความดีของพ่อจะยังคงติดตรึงอยู่ในใจ
และย้ำเตือนให้เราคนไทยก้าวไปบนรอยทางแห่งการทำความดี บนรอยเท้าที่มีพ่อก้าวนำ ลองถามหัวใจดูสักที แล้วเราจะรู้ดี ว่าคำตอบคืออะไร
รักที่มีให้พ่อ มากมายขนาดไหน
ก็ไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งที่พ่อ รักเรา